กับเหล่านักร้องท่องกาลเวลาที่ผ่านเข้ารอบ สิบห้า คน

จะมีแชมป์กลุ่มเท่านั้นครับที่จะเข้าสู่รอบต่อไป
ไม่ว่าใครก็ตามก็อย่าประมาทนะครับ
ไม่คิดว่าลุงจะสามารถร้องเพลงนี้ได้ด้วยซ้ำ

สาดพลังใส่สุดทุกเส้นเสียง
เหมือนดังกบในกะลาเธอ จะจากไป
คือใจไม่สามารถตอบได้เพราะว่ารักพี่เสียดายน้อง
ร้องดีอย่างเดียวอาจไม่พอ
เหนือชั้นยิ่งกว่ากับการสู้ข้ามเวลา
ห้าสิบสี่ คะแนน หกสิบสี่ ห้าสิบเจ็ดโอ้โห

คะแนนข้ามรุ่นก็อาจจะช่วยให้คะแนนสูสีได้
ถึงผมจะมีคะแนนข้ามรุ่นน้อยนะครับ

กรรมการจะต้องให้คะแนนผมเยอะๆแน่นอนครับ

มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท

เชิญพบกับรายการร้องข้ามรุ่น

พบกับรายการแข่งขันร้องเพลงที่เพลงดังเพลงฮิตจากทุกยุค
ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นคุณลุงหรือว่าคุณป้าครับ
เพราะนี่คือรายการร้องข้ามรุ่น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั่นเอง
การแข่งขันในวันนี้ครับเป็นการแข่งขันในรอบที่สองกันแล้วครับ
ส่วนกฎกติกาจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ไปชมกันได้เลย กติการายการร้องข้ามรุ่นรอบที่ สอง ผู้ที่ผ่านออดิชั่น สิบห้า คน จะถูกแบ่งเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มละ สาม คน ซึ่งทุกกลุ่มต้องสู้ข้ามรุ่นกันในระบบไต่อันดับ ผู้มีคะแนนจากรอบ
ดิชั่นเป็นอันดับ สอง และอันดับ สาม ของกลุ่มจะต้องสู้กันก่อน ใครชนะจะได้เข้าไปสู้กับผู้ที่อยู่อันดับหนึ่งของกลุ่ม ซึ่งจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้เป็นแชมป์กลุ่ม และผ่านเข้ารอบ
โดยเกณฑ์การให้คะแนนยังเหมือนเดิมคือ
ผู้เข้าแข่งขันต้องร้องเพลงให้ห่างจากปีเกิดมากที่สุด
เพื่อสะสมคะแนนข้ามรุ่นเป็นคะแนนพิเศษ เช่น
ร้องเพลงห่างจากปีเกิด สิบ ปี จะเท่ากับ สิบ คะแนน
และ สาม กรรมการมีคะแนนการร้องให้คนละ ร้อย คะแนน
เมื่อร้องจบนำคะแนนข้ามรุ่น รวมกับคะแนนการร้อง
ผู้ที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดเพียงคนเดียวเท่านั้น
จะได้เป็นแชมป์กลุ่มและเข้าสู่รอบต่อไป
และแน่นอนครับแชมป์รายการร้องข้ามรุ่น
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
ของรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของรายการครับ
แชมป์ของเราจะได้รับแน่นอน
จะเป็นใครก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปครับ

ผู้เข้าแข่งขันทั้งสามท่านในกลุ่มนี้พร้อมแล้ว
เชิญพบกับพวกเขากันได้เลยลุย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสามท่านเลยครับผม

และคุณวิทูลครับเจ้าของไร่อินทผลัมจากจังหวัดเชียงรายครับ
น้องพิงกี้ครับ อันดับหนึ่งของกลุ่มนี้ครับ
คะแนนสูงที่สุดนะครับ อายุแค่ สิบ ขวบครับ
ดูเผินๆแล้วเหมือนเหมือนคุณปู่กับคุณพ่อพาลูกมาเที่ยวสวนสัตว์ ยังไง นั่นแหละสิ

และครอบครัวนี้นะฮะจะมีเพียงผู้เดียวครับที่จะเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับ
จะได้นั่งพักก่อนระหว่างที่คุณฟลุกและคุณวิทูลจะต้องมาดวลกันครับ
ท่านแรกที่จะมีโอกาสได้ร้องในรอบนี้ก็คือคุณฟลุกนั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นเชิญน้องพิงกี้และคุณวิทูลเข้าประจำที่ได้เลย
เอาละครับ ผู้ที่จะเปิดสนามข้ามรุ่นในรอบ battle ของกลุ่มแรกนี้
เขาคือนักเต้นเท้าไฟ วัย สามสิบแปด ปี หุ่นกำยำ ฟิตเปรี๊ยะ ฟลุกราเชน
ซึ่งจากผลงานในรอบออดิชั่นของฟลุกก็จัดว่ามาแปลกไม่ธรรมดา
เพราะแค่ร้องข้ามรุ่นไม่พอ เขาขอข้ามเพศ ร้องออดิชั่นด้วยเพลงของผู้หญิง ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรักคงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้นเธอไม่เคยเอ่ยคำ
ว่ารักกันมีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียวที่อยู่กับ ฉัน ใช้ เวลา ด้วยกัน แต่เพียง ฉันแค่ คิด ถึงจะเป็นเพลงต่างเพศแต่ ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเขาสามารถมัดใจกรรมการ ได้อยู่หมัด
เป็นคนที่ร้องมานี่โน้ตชัดมาก คมหมดทุกโน้ตเลย
นั่นทำให้เขาผ่านออดิชั่นมาได้ ด้วยคะแนนสูงเป็นอันดับต้นๆถึง สองร้อยหกสิบห้า คะแนน
ก็เตรียมตัวของรอบนี้ก็คือมีการทำการบ้านไปเตรียมเพลงให้ตรงกับสิ่งที่กรรมการคอมเมนต์ไป
แล้วก็เอากลับมาปรับปรุงแก้ไขในเพลงลำดับนี้ให้กรรมการฟังครับ
สิ่งที่อยากให้คนได้เห็นก็คืออยากให้เห็นในตัวตนของเรา
สไตล์สิ่งที่เราชอบ หรือว่าสิ่งที่เราอยากนำเสนอ อยากให้คนได้ฟังครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นตรงนั้น
คุณฟลุ๊กกลับมาแล้วครับรอบที่แล้วทำได้เยี่ยมเลยนะครับ
ด้วย จังหวะการร้องที่บอกว่าโอ้โหนุ่มเหลือเกินขอบคุณครับ
จังหวะเต้นเบาๆที่ที่อาจจะเต้นน้อยไปนิดนึง
นะฮะกรรมการติไว้ว่าอยากเห็นลีลาของคุณมากขึ้น

อาจจะมี move บ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับแต่ว่าก็ยัง

เพลงรักเหงาๆของฝนนภัสครับผม

เพลงนี้ออกมาปีอะไรครับป๋าเต็ด
ถือว่าได้คะแนนข้ามรุ่นค่อนข้างจะดีนะครับ

เป็นต้นทุนที่ใช้ได้เลย ครับผม

โบนัสของเพลงนี้จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าน้อย
แต่ว่าเราก็ยอมลดคะแนนโบนัสลงนิดนึง
แต่ว่าได้ความที่สามารถอินเข้าไปในเพลงได้มากกว่านั้นหน่อย

ผมก็หนุ่มกว่าลุงหลายปีนะครับ

ก็คิดว่าอย่าประมาทผมแล้วกันนะครับ

ได้เวลาร้องข้ามรุ่นของฟลุกแล้วครับ
กับเพลงรักเหงาเหงาที่มีคะแนนข้ามรุ่น ยี่สิบ คะแนน
เพลงนี้ฟลุ๊กจะสามารถตั้งคะแนนให้สูง
เพื่อกดดันคู่ต่อสู้อย่างลุงทูน
วัย หกสิบเจ็ด ปีได้มากแค่ไหน
Oh, no, no.

เหมือนว่าเธอยังมองกลับมา

ที่เธอได้มาหากัน
ใจมันยังไม่ลืม
ทุกทุกคืนยังคงแอบฝัน

จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมฉัน

คุยกับความรู้สึก
หนาวลึกๆ
ด้วยความคิดถึงเธอ

เพลอตัวเรียกชื่อเธอ

มันบอกว่ารักมันบอกว่ารักมันบอกทุกวันมันบอกว่าฉันมีเธอเท่านั้น
แค่เธอเท่านั้นที่ในหัวใจ
ได้ยินไหมเธอ อยากบอกให้รู้
ใจดวงนี้มันอยากจะย้ำมันอยากจะย้ำ
ตรงคำว่ารักที่เก็บเอาไว้เพื่อรอเธอนั้นเพื่อเธอ
เท่านั้นไม่เคยให้ใคร มีไว้เพื่อเธอ Yeah.
ฉันนั้นเหงา คุยกับความรู้สึก หนาวลึกๆด้วยความคิดถึงเธอ
และทุกทุกครั้ง หัวใจมัน ก็เพ้อ เผลอตัวเรียกชื่อเธอ
ได้ยินไหมว่าใจตรงนี้มันบอกว่ารักมันบอกว่ารักมันบอกทุกวัน
มันบอกว่าฉันมีเธอเท่านั้นแค่เธอเท่านั้นที่ในหัวใจ
ได้ยินไหมเธอ อยากบอกให้
รู้ว่าใจดวงนี้มันอยากจะย้ำมันอยากจะย้ำตรงคำว่ารักที่เก็บเอาไว้เพื่อเธอ
แม้จะรู้ว่าจะไม่มีวันกลับมา
รักเหงา ของคนใจ ช้ำช้ำเธอได้ยิน บ้างไหม
เธอได้ยินฉันไหม
อาจจะเป็นเพราะว่าคราวนี้อาจจะทำดีกว่าคราวที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด เทคนิคการร้องกับการเคลื่อนตัวบนเวที ซึ่งดูเป็นธรรมชาติ ซึ่งดูมัน กำลังดี จะมีบางท่อนที่ลากเสียงยาวๆ แต่แต่ไม่อ้าปากอะเรียกว่าเป็นคำเตือนกันแล้วกัน แต่สำหรับวันนี้ ลื่นไหลเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีน้ำเอืมธรรมชาติมาก สียง
ว่าคิดว่ามันเป็นส่วนที่เราชอบแล้ว ก็ไปให้ดีที่สุด ก็เก็บรายละเอียดพวกเนี้ยค่ะ
ไปใช้ ได้ครับ ขอบคุณครับ เรามาดูกันว่าคะแนนของพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
เชิญลงคะแนนได้เลย

มีคะแนนข้ามรุ่นแล้ว ยี่สิบ คะแนน
มาดูกันครับว่าในยกแรก เพลงรักเหงาเหงาเขา

เพื่อเป็นคะแนนตั้งต้นให้กับตัวเองได้มากแค่ไหน

กับเพลงรักเหงาเหงาครับ
มีคะแนนข้ามรุ่นอยู่ในมือ ยี่สิบ คะแนนครับ

คะแนนที่คุณทำได้คือ

๒๗๘คะแนน
คะแนนครับ

คะแนนข้ามรุ่นครับ ยี่สิบ คะแนน

จากกรรมการ สาม ท่านของเรา

มันได้เยอะกว่าที่เราคาดหวังไว้อีก

ไหวแน่นอนนะครับ ถ้าไหวก็เชิญเลยครับผม

ต้องการมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน

เพลงที่จะร้องคือ กลยุทธ์ในการเลือกเพลงนี
ก็ต้องเลือกเอาเพลงที่

เพื่อที่จะได้คะแนนข้ามรุ่นมากที่สุด
นะครับประการที่สองก็คือ จะต้องเลือกเพลงที่เข้าปากเรา

รักคนมีเจ้าของ โอ้โห โอ้โหวงไอ

มาแล้วครับ ปีอะไรครับ

แค่นี้ก็รู้แล้วว่า เยอะ นะครับ ได้ เยอะ
ดูไม่เข้ากับลุงเขาเลยจริงๆแล้วไม่คิดไม่คิดว่าลุงจะสามารถร้องเพลงนี้เพลงนี้ได้ด้วยซ้ำ
ตกใจเหมือนกันว่าลุงกล้าเล่นขนาดนี้เลย เล่นแรงพอสมควรนะครับเฟี้ยวมาก
เอาแค่คะแนนข้ามรุ่นก็ถือว่ากินขาดแล้วครับ ตุนไว้ในมือแล้ว ห้าสิบ คะแนน
ถึงจะอายุเยอะก็มากด้วยประสบการณ์นะครับ
ด้วยเสน่ห์และความน่ารักของลุงทูนวัย หกสิบเจ็ด เขาจะสามารถโกยคะแนนรวมได้มากกว่าฟลุกหรือไม่
จากรอบออดิชั่นลุงทูนมากับเพลงที่ได้คะแนนข้ามรุ่น สูงถึง สี่สิบเก้า คะแนน ตอบ
อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงกัน ไม่ต้องหวานต้องแววหรอก ยิ่งบวกกับเสน่ห์ล้นเหลือหน้าตายิ้มแย้ม อบอุ่นที่ใครได้เห็นเป็นต้องหลงรัก
การเตรียมตัวของผมก็มีการซ้อมมามาก ก็มีความมั่นใจอยู่ระดับสูงพอสมควรครับ
พลังใจนี่เกินร้อยนะครับ วันนี้ก็แข่งจริงนะครับ ผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
จะไม่ยอมเด็กๆครับ จะทำให้หนุ่มๆสาวๆได้รู้นะครับว่าถึงจะอายุเยอะก็มากด้วยประสบการณ์นะครับ

ถ้าลุงทูนสามารถคว้าคะแนนรวมได้มากกว่าฟลุกที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนขึ้นไป

เพลงนี้เป็นเพลงที่เราเคยได้ยินผ่านหูมา
แต่ว่าสมัยนั้นเราไม่ได้ใส่ใจที่จะไปร้องจำ
แต่เมื่อมีโปรแกรมนี้แล้วเราก็เลยคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่น่าสนใจ
เพราะมันคล้ายๆกับว่าไปลักคนที่มีเจ้าของแล้ว
ก็อาจจะมีประสบการณ์ทางนี้มาบ้าง
ขอกำลังใจชาวเชียงรายส่งให้ผมด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการร้องเพลงประกวดครั้งนี้ครับ
ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ ยิ้มให้เมื่อเจอกันเพื่อ
กข์ไปวันวันไม่หา เธอ ก็รู้เธอมีแฟนไม่ได้จะใจแทนที่คนของเธอ ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะจุกตายอยู่แล้วนะ รักนี้ไม่ได้บอกเธอ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน
ก็หลงชอบแฟนชาวบ้าน
ไม่ต้องรู้ตัวก็น่ารัก
สุขใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็น
ก็รู้ว่าคงทำได้

คิดถึงแล้วนอนฝันดี

เลยนอนฝันดี
ขอบคุณครับคุณวิ ทูล เอ็นดูโอเคทำได้เท่านี้ก็คือทำโอเค

ทำไมคุณลุงดำน้ำเก่งนะครับ

รู้แต่ว่ามีเสน่ห์มีความแบบเจ้าชู้ปลายตานิดนึงอะไร

คือหนูรู้สึกเลยแบบว่าหนูมีความสุขมาก
อย่างที่บอกค่ะที่ต้องดำน้ำหรือว่า

เพราะว่าคือบางทีกลัวแฟนเขามากระทืบเหมือนกัน

ต้องเลิก ลัก หน่อยหนึ่ง มา หรือยังมาหรือยังมาหรือยังอะไรอย่างงี้
ไม่รู้สึกว่าแบบกำลังเจ้าชู้กับคนอื่น
ท่าทีมันเหมือนกำลังเล่นกับภรรยา

อันนี้เห็นเหมือนกันทุกคนคือมีความสุข
แล้วก็ลืมไปเลยว่าเรากำลังเรากำลังแข่งขันอะ
คือผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมต้องให้คะแนนนะ
ถามคุณลุงก็ด้วยคุณลุงก็อาจจะอยากได้คะแนนด้วยนะ

เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันดูครับกับกรรมการ
ว่าจะให้ยังไง ลงคะแนนได้เลย

มันอาจจะมีสิ่งที่ลุงได้เปรียบตรงโบนัส

ถ้าพูดถึงคะแนนร้องนะครับ

แต่ว่าคะแนนข้ามรุ่น
ก็อาจจะช่วยให้คะแนนสูสีได้

รักเหงาเหงาครับ สองร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนครับ
เมื่อสักครู่นี้ลุงวิทูลก็มาดีครับ
มีอยู่ในมือคะแนนข้ามรุ่น ห้าสิบ คะแนนครับ
ที่เหลือกรรมการจะให้เท่าไหร่

คะแนนที่คุณทำได้คือ
คุณวิทูทำได้สองร้อย หกสิบ
คะแนน

คุณมีสิทธิ์เข้าไปชิงกับน้องพิงกี้ครับ
และขอบคุณลุงวิทูลมากๆเลยครับ
วันนี้ไม่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
แต่ว่าผมเชื่อว่าได้ความสุขได้ความสนุกและได้ประสบการณ์ที่ดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ซานิอยากจะพูดอะไรกับคุณลุงไหมฮะ
หนูเชื่อว่าอินทผลัมของคุณลุงเขาจะมีความสุขมาก
เพราะคุณลุงจะร้องเพลงให้เขาฟังได้ทุกวันนะคะ แล้วก็
แล้วก็ขอให้ความตั้งใจของของอาทูลประสบความสำเร็จนะคะ
ขอบคุณมากครับผมหลุงวิทูลครับ
ขอให้น้องๆนะครับคุณฟลุ๊กแล้วก็หลานๆพิงกี้
ทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุด
เพราะว่าคะแนนทุกคะแนนก็มาจากผลงานของเรา ช่วงหน้าพลาด
ไม่ได้เด็ดขาดกับยกชี้ชะตา ใครชนะได้เป็นแชมป์กลุ่ม พี่ฟุกนะคะเป็นคู่แข่งที่หนูคิดว่าหนูไม่ควรที่จะประมาทเลย
ค่ะเพราะว่าพี่ฟุกนะคะมีเทคนิคแล้วก็มีลูกเล่นที่แพรวๆเหมือนหนูเลยค่ะ
และในยกนี้คือการดวลเดือด ตัดเชือกระหว่างฟลุกราเชน อายุ สามสิบแปด ปี
จากประสบการณ์ที่ได้แข่งกับลุงทูนมาแล้วเนี่ย
ทำให้รู้เลยว่าคะแนนข้ามรุ่นเนี่ยมันมีน้ำหนักมากเลย
ถ้าน้องเขาเลือกเพลงที่มีคะแนนข้ามรุ่นเยอะๆเนี่ย ผมก็อันตรายเหมือนกันครับ

สู้ข้ามรุ่นกับน้องพิงกี้อายุ
สิบ ปี พี่ฟุกนะคะเป็นคู่แข่งที่หนูคิดว่าหนูไม่ควรที่จะประมาทเลย
ค่ะ เพราะว่ามีเทคนิคแล้วก็มีลูกเล่นที่แพรวๆเหมือนหนูเลยค่ะ
คะแนนเพลงร้องข้ามรุ่นของพี่ฟุกนะคะ หนูคิดว่าอาจจะมากกว่าหนูก็ได้นะ หนูคิดไปเองนะ
ตอนนี้คุณมีโอกาสร้องอีกหนึ่งเพลงครับจะเป็นเพลงอะไร
ผมเลือกเพลงระหว่างเราคืออะไรของน้องลิเดียครับ
แล้วนี่ไง เพลงนี้นี่ ให้

ให้เข้ารอบเลยแหละครับตอนนี้แล้วโอเคยินดีด้วยครับผม

เพลงระหว่างเราคืออะไรครับ เพลงนี้ออกมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
ทำให้คุณมีคะแนนข้ามรุ่นถึง ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับ ถือว่าเยอะอีกแล้วนะครับผม
ทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อที่จะกดดันน้องพิงกี้ครับ

ร้องเพลงนี้เพื่อคำว่าแชมป์กลุ่มฟลุกมีคะแนนข้ามรุ่นแล้ว ยี่สิบสี่ คะแนน
เพลงนี้ก็คือเป็นความชอบครับเป็นเป็นอะไรที่เราอยากจะลองร้องแล้วก็นำเสนอ
เราจะสามารถเข้าถึงอารมณ์ได้ไหม
แล้วก็คิดว่าเอ่อเราพยายามเก็บรายละเอียดพยายามฝึกพยายามจะเรียกคะแนนจากจากเพลงนี้ให้ได้มากๆ

ถ้าร้องดีร้องโดน ตั้งคะแนนได้สูง แชมป์กลุ่มอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน
ฉันยังไม่รู้เลย จะลงเอยเช่นไร
สิ่งที่ตัวฉันเป็นคิดอยู่ทุกวันนั้นถูก
ไหม

ตา เธอดูมีเล่ห์ใน
แต่ก็เหมือนว่าแค่แกล้งท

ยังต้องการทำให้ฉันนั้นหวั่นไหว
ให้ความสำคัญไปพร้อมพร้อมใคร
ให้ความสนใจไม่เหมือนเหมือนกับคนอื่น
ฉันก็ไม่รู้ว่าที่ไหนควรจะยืนต้องทนคืน

ใจ ฉัน
ก็ไม่รู้ระหว่างเราคืออะไร
มันคืออะไรที่เธอคิดกับฉัน
คนที่สนใจหรือละเลยไป
จะแบบไหนที่เราจะคบกัน
หรือต้องให้ฉันแค่แอบมีเธอในใจ
แค่นี้ใช่ไหมที่เธอคิดกับฉัน

ระหว่างเรามันควรเป็นเช่นไร
ไม่รู้เลย Oh no no no.

ให้ความสำคัญ
ไปพร้อมๆใคร
ให้ความสนใจไปเหมือนเหมือนกับคนอื่น
ฉันก็ไม่รู้ว่าที่ไหนควรจะยืน
ต้องคนฝืนคงความของใจ
มันคืออะไรที่เธอคิดกับฉัน
คนที่สนใจหรือเล่นเล่นไป
ทำแบบไหนที่เราจะคบกัน
หรือต้องให้ฉันแค่มีเธอในใจ
แค่นี้ใช่ไหมที่เธอคิดกับฉัน
บอกกับฉันทีฉันไม่เข้าใจ
ระหว่างเรามันควรเป็นเช่นไร ไม่รู้ เลย
ไม่รู้เลย พี่ซัน

ถ้าสูงกว่านี้

นี้ปุ๊บฟลุกก็จะร้อง โทน

ได้อีกอะเพราะว่าพอเป็น
บี อะค่ะ คือ groove ของนักร้องคนนี้ก็

มากจริงๆมันก็จะยา

ค่ะ แต่เพลงนี้แอบ
ความกังวล ให้อาจารย์พูดเพิ่ม

สำหรับเพลง อาร์ แอนด์ บี ครับ ป๋าเต็ดเห็นด้วย

มากกว่า อาร์ แอนด์ บี แบบหนักๆแบบเนี้ย
ลงแบบบวกบวก happy happy ยิ้มย
มเต้นเบาๆนะฮะแล้วก็

ที่คุณเครียดในเพลงนี้แต่ไม่ได้บอกว่าเอ่อไม่ได้บอกว่าไม่ให้สู้นะ
คุณอาจจะเลือกเพลงที่ยากเกินตัว ทั้งๆที่ความจริงแล้วมีของอยู่
โอเคครับผมมีทั้งติและชมครับสำหรับการร้องเพลงระหว่างเราคืออะไรครับคุณฟลุ๊กครับ
คุณมีคะแนนข้ามรุ่นอยู่ในมือ ยี่สิบสี่ คะแนนครับ ที่เหลืออยู่ที่ สาม ท่านนี้ครับ เชิญลงคะแนนได้เลย
สำหรับเพลงนี้เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีเนี่ยเป็นเพลงที่เราซ้อมมาแล้วเต็มที่
เรารู้รายละเอียดของมันในเพลงค่อนข้างจะทุกจุด สิ่งที่เสียไปในการปรับคีย์นี่แหละ
มันคือเรื่องของอารมณ์ที่มันหายไป ไม่สามารถดันขึ้นไปได้อย่างที่กรรมการต้องการได้ครับ
แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคเราทำเต็มที่ตรงนั้นแล้วครับ
ซึ่งในรอบนี้ครับคุณฟลุ๊ก คะแนนที่คุณทำได้ก็คือ
เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่สามารถทำคะแนนได้เยอะมากๆนะคะยิ่งพี่ฟลุกเอามาร้องก็น่ากลัวค่ะหนูก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามาเอาชนะหนูหนูจะรอดไหม ยิงเยอะ
ยิ่งมีสิทธิ์เป็นแชมป์กลุ่มครับ ยิ่งเยอะยิ่งกดดันน้องพิงกี้ครับ คุณฟลุกคุณทำได้ สองร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน ครับ
แต่ดีใจตอนนี้ยังเร็วไปครับเพราะคู่แข่งทีมฟลุกจะต้องสู้ข้ามรุ่นในยกนี้
บอกเลยว่าโหด ถ้าไม่เก่งจริง เธอไม่ มายืนเป็น หัวแถว แน่นอน เรามาดูกันเลยครับเชิญน้องปิ๊กกี้เลย
เรียกว่าแช่งได้ไหม เรียกว่าแอบแอบภาวนาในใจให้น้องมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างบนเวที
เราจะได้รู้สึกว่าเราใจชื้นขึ้นมาได้บ้างครับ
เธอคนนี้คือสาวน้อยมหัศจรรย์น้องพิงกี้อายุ สิบ ขวบเท่านั้น
ถึงจะตัวเล็กแต่เทคนิคการร้องขั้นเทพ ชนิดที่ผู้ใหญ่หลายคนได้ยินแล้วต้องทึ่ง
ลืมแล้วว่าเธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย ดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา
สำหรับการเตรียมตัวในวันนี้นะคะ หนูเตรียมตัวมาค่อนข้างหนักเลยค่ะ
เพราะว่าคือพี่เขาเก่งอะค่ะ ก็เลยพยายามที่จะคิดว่าหนูต้องชนะพี่เขาให้ได้เลยซ้อมมาหนักเลยค่ะ
วันนี้นะคะหนูมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ในรอบนี้ต้องมาจับตาดูกันละครับ ว่าน้องพิงกี้จะใช้เพลงใดมาร้องข้ามรุ่น เพื่อคว้าแชมป์กลุ่ม
สำหรับวันนี้ครับคุณจะต้องได้มากกว่า สองร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนครับ จะร้องเพลงอะไรให้เราฟัง
วันนี้หนูจะมาร้องเพลง
ฝังไว้ในผืนดินค่ะ
ลิลลี่นะครับผม เพลงนี้เกิดในปีอะไรครับป๋าเต็ด
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ฮะผมเรียนอยู่ปี สี่ฮะตอนนั้นนะครับ สามสิบสอง

ครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ครับเท่ากับว่าคุณจะมีคะแนนข้ามรุ่น
คะแนนอยู่ในมือครับนี่น้อยกว่าพี่ฟุ๊กนะฮะ
ตอนแรกเขามี ยี่สิบสี่ คะแนน คุณมี ยี่สิบ
เท่ากับว่าถ้าเกิดคะแนนจากกรรมการ ได้เท่าพี่ฟุกนะ

ถือว่าแบกน้ำหนักไม่น้อยครับ
นอกจากสู้กับผู้ใหญ่แล้ว น้องพิงกี้ยังเลือกเพลงที่ได้คะแนนข้ามรุ่น
น้อยกว่าของฟลุกได้ไปแค่ ยี่สิบสอง คะแนน
ต้องมาเอาใจช่วยเธอกันละครับ ว่าจะทำเพลงนี้ออกมาได้ดีแค่ไหน
ที่ทนมานานเหลือเกิน สำหรับวันนี้ครับคุณจะต้องได้มากกว่า สองร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนครับ

ฝังไว้ในผืนดินค่ะ
ฝังไว้ ในพื้น ดิน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ฝัง ลงในพื้น ดิน

เท่ากับว่าคุณจะมีคะแนนข้ามรุ่น ยี่สิบสอง คะแนนอยู่ในมือครับ
เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่หนูมั่นใจค่ะว่าหนูจะสามารถถ่ายทอดอารมณ์

วันนี้นะคะหนูมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เพื่อเป็นแชมป์กลุ่มและตัวเข้ารอบต่อไป
พิงกี้จะทำคะแนนรวมได้มากกว่าฟลุกหรือไม่
ไปเอาใจช่วยสาวน้อยคนนี้กันได้เลย
วันและคืนที่เวียนหมุนผ่านผ่านชีวิตที่ทนมานาน
เหลือเกิน มันเกินจะทนแล้วใจ
ทำอะไรให้เธอทุกอย่าง
วาดความหวังด้วยความ
จริงจัง ยิ่งใหญ่
ไม่เหลืออะไรให้เห็นกันเลย
มีสิ่งเดียวก็คือช้ำใจ
แบกเอาไว้มากมายเกินไป
เหลือทน ไม่รู้จะโยนให้ใคร
บนแผ่นดินที่มันกว้างใหญ่
หากจะพอฟังความตรอมใจที่มี
ชีวิตคงดีกว่าที่เป็นมา
เจ็บใจนักเพราะรักมากไป
ไม่เตรียมใจสักบ้าง

ก็เพราะมัวแต่ไว้ใจ
เก็บความหวังจริงจังที่ให้ไป
ฝังลงในพื้นดิน
แล้วลืมมันให้สิ้นไปจากใจเสียคงดี
วันและคืนที่

ผ่านชีวิตที่ทนมานาน
เหลือเกิน มันเกินจะทนแล้วใจ
บนแผ่นดินที่มันกว้างใหญ่
หากจะพอฟังความตรอมใจที่มี
ชีวิตคงดีกว่าที่เป็นมา
เจ็บใจนักเพราะรักมากไป
ไม่เตรียมใจสบาย
ไม่ระวัง ก็เพราะมัวแต่ไว้ใจ
เก็บความหวังจริงจังที่ให้ไป
ฝังลงในพื้นดิน
แล้วลืมมันให้สิ้นไปจากใจเสียคงดี

เชิญคุณซานิคอมเมนต์เป็นคนแรกเลยครับ

ดันควบคุมแล้วก็ control มันได้
แต่ว่าครั้งหน้าถ้าเกิดว่าได้เข้ารอบนะ พี่ซานิแนะนำว่าคือของบางอย่างอะมันมีเสน่ห์
แต่มันต้องใช้ให้ถูกจุด วางให้ถูกตำแหน่ง แต่ถ้าเราใช้ทั้งหมดอะลูก มันจะไม่มีจุดไหนที่แบบโอ้โห ว้าวอะไรอย่างเงี้ย
ฝากตรงนี้ไว้แล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นๆเดี๋ยวให้อาจารย์ท่านอื่นพูดนะคะ
พี่บูครับเพลงนี้ต่ำไปหรือเปล่าฮะสำหรับน้องพิงกี้เนี่ย
ต่ำไปสำหรับเนื้อโดยรวมทั้งหมด คือตอนแรกก็งงว่าทำไมเลือกคีย์นี้
แต่พอไปเห็นเขาอ๋อเขาวางแผนมาเพื่อจะโชว์ตรงนี้
ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อน การที่เราวางแผนมาเพื่อที่จะโชว์
ผลดีคือตรงนั้นจะโดดเด่นมาก ผลเสียคือถ้าเราไม่สามารถเฉลี่ยไปกับส่วนอื่นๆของเพลงได้
มันก็จะทำให้มีทั้งตรงที่เราร้องดีมากๆกับตรงที่เราร้องไม่ค่อยดีนัก
ตัวน้องอะมีศักยภาพสูงจึงประคองได้ แต่ขอแนะนำว่าต่อไปอย่าทำแบบนี้
ยังดีที่เอาอยู่ ป๋าเต็ดครับ
ชอบวิธีการดีไซน์โชว์มากนะครับ รวมไปถึงการวางแผน
คือชอบในความคิดที่ว่าจะเริ่มต้นให้มันเหมือนกับไม่มีอะไร
แล้วก็ไปโพล่งตอนท้ายแล้วพีค
แล้วจบเลยอะผมชอบตอนที่มันจบเลยนี่แหละ

ซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้น้องคนนี้นี่ไม่ธรรมดา

กล้าทำกล้าคิดกล้าลอง
คือสนับสนุนให้กล้าต่อไปแต่กล้าอย่างมีชั้นเชิงแล้วก็รอบคอบไปด้วย
จากผลงานนะคะ กรรมการก็คอมเมนต์ว่าหนูนะคะ ยังไม่ค่อยละเอียดมากเท่าไหร่
เรื่องของคีย์มันยังต่ำไปด้วย แล้วก็ข้อผิดพลาดเยอะค่ะ

เป็นแผลจริงๆนะเราก็ฟังออกในส่วนที่น้องทำได้ดีก็มีค่อนข้างมากเหมือนกัน

และสำหรับการชิงแชมป์กลุ่มนี้ครับ คุณฟลุ๊กเปิดหัวไปเรียบร้อยด้วยเพลงระหว่างเราคืออะไรครับ
ได้ไป สองร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนครับ เมื่อสักครู่นี้น้องพิงกี้มาแรงด้วย
ฝังไว้ในผืนดินนะครับผมมีคะแนนข้ามรุ่นอยู่ในมือ ยี่สิบสอง คะแนนครับ
คะแนนรวมจะมากกว่าคุณฟลุ๊กหรือเปล่า
ถ้ามากกว่าเข้ารอบเป็นแชมป์ทันทีครับถ้าน้อยกว่าตกรอบครับ

เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ผู้ชนะของกลุ่มนี้คือ
อ เอาละครับแชมป์ของกลุ่มนี้ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นคนแรกจะเป็นใคร
ไปฟังผลการตัดสินกันได้เลย
และแชมป์กลุ่มนี้คือ
แชมป์กลุ่มนี้คือ

ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมและเสีย

ทำไป สองร้อยหกสิบเจ็ด ครับ พิงกี้ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน

จากกรรมการ สองร้อยสี่สิบสาม คะแนนครับ บวกกับ
คะแนนข้ามรุ่น ยี่สิบสี่ เป็น สอง หก เจ็ด

จากกรรมการ สองร้อยสี่สิบเก้า คะ

นข้ามรุ่น ยี่สิบสอง เป็น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด

นะครับ ขอบคุณครับ แสดงความยินดีกับน้องพิงกี้ด้วยครับ กับเทคนิคการร้องที่เก่งเกินวัยทำให้เธอ

เป็นคนแรก หนูดี

แน่นอนค่ะ นี่แค่เริ่ม

สู้กันด้วยเสียง รัก

ใจ กับฉันที่เห็น
เธอมีค่า รักเธอมากกว่า

ฉันนอนไม่หลับทั้งคื

ศิลปิน ห้าสิบสี่คะ สู้กันด้วยคะแนนข้ามรุ่น

คะแนนนะครับ หกสิบสี่ คะ

ที่ ห้ามพลาดร้อง

เสาร์หกโมงเย็น